ล่ะในช่วงนี้นอกจากนี้จะพาไปดูเด็กไทยเก่ง

โดนแน่เลยเนี่ยทำผิดเนี่ยต้องโดนแน่

โดรนนี่เป็นอุปกรณ์การบินที่เขาใช้ในการถ่ายภาพ

เขาเรียกว่าอากาศยานไร้คนขับ

ว่าเวลาเราใช้เจ้าอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ย

ใช่แล้วครับเป็นมุมที่คนเราไม่สามารถไปถ่ายได้

อนไหม ไม่ได้ไม่มีมีแต่ในการ์ตูน
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องใช้อากาศยานไร้คนขับ
หรือว่าพลขับแบบนี้ เป็นลักษณะมันจะคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์ เล็ก ค่ะ อืม
นั่นแหละมีบินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงแบบนี้ได้นะครับ
เชื่อว่าหลายคนรู้จักแล้วล่ะในปัจจุบันนี้นะครับ
เพราะว่ามันมีใช้กันหลากหลายมากยิ่งขึ้น
นี่คือหน้าตาของเจ้าโดรนนี่แหละครับ
ลักษณะหลักมันจะคล้ายแบบนี้

คือบางคนเนี่ยก็จะเห็นเป็นเล็กหน่อย

วิธีการใช้เขาต้องบังคับคล้ายแบบรถบังคับ

เขามีการแข่งขันเจ้าโดรนบินเนี่ย

โดนฟอร์มูล่าวันอย่างนี้เหรอ
จริง แข่งกันที่ประเทศจีนนะครับ มีด้วยนะ

เขาก็ต้องใส่วงใส่แว่นนี้เข้าไป
เพื่อให้ดูภาพที่เห็นจากภาพของโดรนอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่แค่ไปแข่งแล้วยืนมองเจ้าโดรนบินไปบินมาแบบนี้
แต่ภาพที่คนแข่งคนบังคับจะเห็นเนี่ย
จะเห็นเป็นภาพที่กล้องติดอยู่ตรงโดรน

นี่แหละถือว่ามันมีความยากของมันอยู่นะครับ

ส่วนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
แล้วก็ที่ดูการแข่งขันสดเนี่ยจะเห็นภาพแบบนี้

แข่งขันกันที่เมืองจีนนะครับอย่างที่ผมบอกไป
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับของโดรนเรสซิ่งในปีนี้
แล้วอย่างที่บอกเด็กไทยเราเก่ง
โอ้โหไปคว้าแชมป์รายการนี้มาได้

วรรยาวันพงศ์นะครับ
วรรณผ่องนะครับหรือว่าน้องมิ้วนั่นเอง
เป็นสุดยอดนักบังคับโดรนผ่านผลในปีนี้นะครับ
อายุเพียงสิบเอ็ดปีก็คว้าแชมป์แล้วล่ะครับ
ในการคว้าถ้วยรางวัลมานี่ยังไม่พอนะ
ยังคว้าเงินรางวัลมาด้วยอีก
เป็นเงินต่างประเทศก็คือ แปดพัน ดอลลาร์
เป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ
สุดยอด เด็กอายุสิบเอ็ดปีนะเนี่ย เป็นยังไงล่ะเรื่องราวแบบนี้ก็ได้รับการเผยแพร่
อย่างทางด้านแฟนเพจโดนเนี่ยนะ
เขาก็โพสต์เอาไว้แล้วก็ร่วมยินดีกับน้อง
พร้อมกับโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่า
แม้ว่าลำบากฝ่าฟันติดบ่วงพวง
ไปอยู่ในห่วงของการควบคุมด้วยคำว่าโดรน
ของบ้านเราไทยแลนด์และซ้อมเนี่ยจะบินจะแข่งก็ต้องหลบต้องซ่อน
ทำไมพูดแบบนี้ก็คือบ้านเราเนี่ยบางที
มันในเรื่องของการเข้มงวดในการใช้โดรนเนี่ยนะ
มันมีกฎหมายรองรับอยู่ใช่จะสามารถบินขึ้นไปได้
ต้องขอใบอนุญาตการบินโดรนแล้ว ก็มี่ ข้อจำกัดในการฝึกซ้อมด้วยนะ ใช
คือสถานที่มันต้องเอื้ออำนวยแหละ
เพราะว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่มันมีต้นไม้มีป่าอะไรอย่างนี้
มันไม่สามารถบินได้ ไม่สามารถฝึกซ้อมได้ครับ
ต้องเป็นลานโล่งถูกไหม อ่า แล้วตอนเขาซ้อมนะ
คือตอนบังคับเนี่ยน้องเขามองเห็นโดรนทั้งลำนะ

ใช่โอ้โหดูแล้วมันยากนะ
ยากมาก เลยค่ะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะแบบนี้นะ
แต่น้องเขาสามารถทำได้นี่ต้องปรบมือให้เลย ปรบมือเลยจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆบอกแล้วว่าเด็กไทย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

สุดยอดจริงค่ะอนาคตนี่ ค่ะ วรัญญา
จะสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเราอีกเยอะอีกหลายรายการเลยนะคะ